สวยสติ๊กเกอร์ถึงแรงงานต่างด้าว
จากดินแดนภารตะถึงมหานครกรุงเทพ
บังขายถั่วหรือนายหน้าเงินกู้
ถูกต้องหรือลักลอบ